มีมือดีมาพ่นสีเป็นข้อความเสียดสีการเมือง
บนถนนเลยนะคุณบนถนนกลางแยกเลย
ข้อความเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูกันนะครับ
ชาวบ้านที่ตำบลสายทองอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองก็งงเลยฮะ
เมื่อตื่นเช้ามาเห็นตัวอักษรขนาดใหญ่

ขออภัยคุณผู้ชมใช้คำไม่สุภาพนัก
กูเลือกพวกมึงมาทำไมเบื่อหมงป่าโมก
ถูกพ่นอยู่กลางถนนเลยถนนคันคลองชมประธาน
ใกล้กันยังพบอีกข้อความนะครับ
ขียนอยู่บนถนนเต็มเลนเลยบอกว่า
ไม่ต้องให้พวกเลือกอีกนะเบื่อ
หลังไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับตัวเต็มถนนเลยฮะ
ก็พบคนที่ทำคนที่มาพ่นสีนี่นะครับ
ภาพมันฟ้องชัดเจนเลยนะฮะว่าคนคนนี้กำลังพ่นสีอยู่กลางสามแยกเป็นผู้ชายครับ
สรุปแล้วก็ได้รู้ตัวรู้ชื่อแล้ว
ก็คือนายอำนาจเริกยันยงอายุห้าสิบสามปี

ซึ่งนายประทีบแก้วมณีกำนันตำบลสายทอง

นายอำนาจลูกบ้านเป็นคนชอบดื่มเหล้า
คาดว่าตอนเอาสีไปพ่นบนถนนน่าจะเมา

แล้วก็เคยขึ้นไปปีนเสาบนเสาไฟฟ้าแรงสูงมาแล้ว
และปกติก็ชอบก่อเรื่องเป็นประจำ
คราวนี้ก็ดื่มเหล้าจนเมาตั้งแต่เย็นเมื่อวาน
แล้วมาก่อเหตุพ่นสีลงบนถนน
เมื่อเช้านี้แล้วก็ตอนนี้ก็หายตัวไปนะครับ
ยังหาไม่เจอไม่รู้ว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ยังไม่รู้ว่ามาพ่นสีข้อความแบบนี้

เบื้องต้นทางผู้ใหญ่เอง
ก็ต้องสั่งให้ลูกน้องมาลบข้อความนี้ออกก่อน
แล้วค่อยตามตัวมาตักเตือนต่อไปนะครับ
เพราะว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองหรือเปล่า

หรือว่าตอนที่ไปกินเหล้ากินยามา

อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ